คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สุรินทร์ค่ะ
มีคนร้ายขับรถกระบะแบบมีแคปด้านหลังเนี่ยนะคะ
ปาดหน้ารถคันหนึ่งลงมาจากรถแล้วก็ไปยิงใส่เขา
จนเขาได้รับบาดเจ็บไปสองคนคนที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย
ฝืนขับรถไปโรงพยาบาล สุดท้ายตัวผู้ก่อเหตุไปมอบตัว ครับ
เป็นลูกตำรวจพ่อพาไปมอบตัวเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ป๊าคิดนะ คิดป๊าคิด มันมี โดนมือมา โอ้ย โดนมือมาเหรอ ใช่ ป๊าไปเลยไปเลย
ภาพจากกล้องหน้ารถมันชัดเจน มาก อะค่ะ รถกระบะที่ ก่อเหตุคือ ปาดหน้าก่อนนะคะ ป้าคิดให้ ดีก่อนป้าคิดให้ดีก่อนป้าคิดก่อน
ครับ แล้วก็ไปจอดคนขับลงมาแล้วยิงใส่รถคันนี้ที่เขาขับอยู่บนถนนดีๆเนี่ยค่ะ
อืม เนี่ยวิ่งมาแล้วยิงใส่ เนี่ยค่ะ โอ้โห คือรถที่ถูกยิงใส่เนี่ยนะคะ
นายคุณาทิพย์ รุจางกูลอายุห้าสิบสามเป็นคนขับ ถูกยิงเข้าที่หลังสองนัด
นางสร้อยไข่รุจางกูลอายุห้าสิบสามปีนั่งข้างคนขับ ถูกยิงที่หลังมือขวา
กระสุนทะลุแบบตัดนิ้วนางนิ้วเกือบขาดนะคะคุณผู้ชมแล้วตัวนางสร้อยไข่เนี่ยเป็นลูกสาว
นักธุรกิจชื่อดังในเมืองสุรินทร์เนี่ยคุณผู้ชม คือนิ้วนางเขาอะค่ะ ครับ
กระสุนมันแบบทะลุตัดไปเลย หลังเกิดเหตุเขาก็ต้องฝืนนะเขาเจ็บกันทั้งคู่นะคะ
ฝืนนั่งในรถขับรถกันต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์ รถคันที่เกิดเหตุเป็นรถแบบครอบครัว
ซูบารุสีน้ำเงินนะคะโดนยิงเข้าที่ประตูกระจกฝั่งข้างคนขับห้านัด
กระจกหน้าสองนัดประตูท้ายหนึ่งนัดนี่คือสภาพรถที่โดนยิง
โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุมันคืออะไร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำสองตุลาคมค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวนายคุณาทิพย์
ขับรถไปตามถนนสุรินปราศาสตร์มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอปราศาสตร์
แช่อยู่เลนขวาสุดค่ะ แล้วก็มีกระบะเชฟโรเล็ตแบบแคปสีน้ำเงิน
ด้านหลังบรรทุกของปาดหน้าแล้วเปิดไฟสูงใส่
แล้วไปจอดรถไหลทาง เลยหมวดการทางสุรินทร์
ตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์ไป
ถือปืนไม่ทราบขนาดและชนิดเปิดประตูลงมาแล้วยิงใส่รถผู้บาดเจ็บทันที ครับ
ตัวคนเจ็บตัวคุณคุณาทิพย์ที่เป็นคนขับอะนะคะ
เขาก็มีปืนติดตัวเขายิงสวนกลับไปนะ
แล้วเขาก็รีบขับรถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์
ส่วนทางฝั่งรถกระบะที่ก่อเหตุขับรถหนีไปเลย
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
มีรอยเบรกเป็นทางยาวมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมอีกสามปลอก

เบรกเป็นทางยาวแบบนี้สักประมาณร้อยเมตรได้อะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับรอปภของหมวดการทางสุรินทร์
ได้ข้อมูลมาว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดัง

ครั้งนึกว่าวัยรุ่นมาจุดประทัดเล่น
ไม่ได้เอกใจไม่ได้เดินออกมาดู
มาเห็นอีกทีตำรวจมาแล้วอะค่ะ
มาตรวจสอบมาถ่ายรูปถึงรู้ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมคะ ผู้ก่อเหตุไปมอบตัวแล้ว

เมื่อคืนนี้พ่อของผู้ก่อเหตุ
ที่เป็นตำรวจสังกัดสภโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
พาลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุไปมอบตัว
นายชัชวานเหมือนจิตเวทอายุยี่สิบหกค่ะ
ลูกตำรวจ นี่พ่อต้องพาไปมอบตัว
หน้านิ่งน่าเครียดแล้วก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
ตำรวจสพสวายท้องที่เกิดเหตุ
ก็จะมารับตัวไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป